เอาล่ะคุณผู้ชมไหนก็พูดถึงเรื่องของการไปท่องเที่ยวหาอะไรอร่อยกินแล้ว
พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดนครราชศรีมา
ไปทานเมนูที่สุดแสนจะน่ารับประทาน

ไก่อบฟาง
นี่เอาไปดูไปดูกระบวนการและวัตถุดิบก่อนเลย

มีนี่เลยค่ะไก่ตัวโตสด
กระเทียมพริกไทยน้ำมันหอยซีอิ๊วขาวเกลือและน้ำตาล
เนี่ยวัตถุดิบคุ้นเคยกันอยู่แล้ว

จากนั้นนะคุณผู้ชมพอเตรียมวัตถุดิบเรียบร้อย
นำไก่ไปหมักเอาไว้สามสิบนาทีถึงหนึ่งชั่วโมง
ระหว่างที่รอเนี่ยก็มีการจัดสถานที่นะคะ
จัดสถานที่เพื่อที่จะอบไก่
สถานที่ที่ว่านี้จะต้องมีการเลือกพื้นที่ที่โล่งเตียง
แล้วก็ต้องทำแนวกันไฟอย่างดีเพื่อไม่ให้มันเกิดการลุกลาม

พอเตรียมแล้วก็ต้องมีการดูแลมาตรการให้ดี

ถ้าไฟมันแรงเกินไปหรือคุณครอบแล้วคุณไม่ได้ปิดให้ดีแล้วก็
ปรากฏว่า โอ้โห มันจะกลายเป็นไก่ไหม้อะสิ

อันนี้พอเห็นแล้วนะว่าเขาเอาไก่ที่หมักเครื่องที่เครื่องเทศได้ที่แล้ว
เอามาเสียบกับขวดนะขวดแก้วแล้วก็เอาปี๊ดคลุมนะคะ
เอาปี๊บคลุมแล้วก็เอาฟางมาครอบมาครอบเอาไว้
จากนั้นคุณผู้ชมก็เอาไฟมาจุด
จุดใช้เวลาประมาณสักยี่สิบนาทีทิ้งเอาไว้แบบนั้นนะคะ ครับ
ได้เวลาพอเหมาะพอเจาะอุณหภูมิความร้อนเหมาะสม
เปิดปี๊บออกมาคุณผู้ชมก็จะได้ไก่อบฟางแสนอร่อยกลิ่นหอมยั่วยวนแบบนี้

ช่วงหนาวแบบนี้คุณนึกภาพเนี่ยเปิดออกมาอุ้ย
คือก็ลุ้นนะมันเป็นช่วงเวลาแห่งการลุ้นจริง
ว่ามันจะเกรียมเกินไปหรือเปล่า
แต่ดูไก่อวบอ้วนแต่งตึงมากเลยนะ
เรียกว่าเป็นความเชี่ยวชาญของพี่เขาจริง
แล้วก็ได้ใช้เวลาร่วมกันกับคนในครอบครัวกับคนในชุมชน
สร้างความรักความผูกพันสร้างความอิ่มอร่อยนะคะ

นั่นสินั่นสิละลายในปากเลยนะแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเป็นคำ

แล้วทานแบบนะแบบว่าบ้านจริงอะ

อยู่กลางทุ่งนา น่ารับประทานมากเอาเป็นว่าช่วงหน้าหนาวแบบนี้
ใครสะดวกอยากทำก็ทำได้แต่ว่าระวังฟืนไฟให้ดี